ชาวไทยทรงดำกับประเพณีที่มีชื่อว่าเสนเรือนครับ
เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหูกับชาวไทยทรงดำน่าจะพอรู้จักกันอยู่บ้าง
แต่ประเพณีนี้ที่ชื่อว่าเสนเรือนเนี่ยบางทีก็งงเหมือนกัน

ไปดูกันฮะประเพณีโบราณของชาวไทยทรงดำ
ซึ่งประเพณีนี้จะถูกจัดขึ้นในทุกปี
เพื่อถวายเครื่องเส้นบูชาแก่ผีบ้านผีเรือน
ภายในบ้านของพวกเขาเหล่านั้น
ซึ่งผีบ้านผีเรือนของชาวไทยทรงดำน่ะ
ก็คือเหล่าญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง
ประเพณีนี้เนี่ยนะฮะแสดงถึงความห่วงหาและกระตันยูต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
โดยการถวายอาหารคาหวานเพื่อไหว้ญาติผู้ใหญ่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ให้มาร่วมกันรับประทานอาหารและรับส่วนบุญไป
พิธีกรรมทั้งหมดนะฮะจะดำเนินโดยหมอเสน
หมอเสนเนี่ยจะกล่าวชื่อผู้ล่วงลับให้มารับส่วนบุญ
จากนั้นก็จะทำการให้ผีบรรพบุรุษเนี่ยเสี่ยงทาย

เสี่ยงทายตีนไก่

ถามว่าแล้วไปดูยังไงล่ะครับตีนไก่ที่ว่านี้
คือเขาบอกว่าหากว่าตีนไก่มันหงิกงอ
เฮ้ยแบบนี้มีเรื่องร้ายเป็นแน่แท้
แต่ถ้าหากตีนไก่เป็นแบบปกติยืดยาวสวยงาม
แสดงว่าจะมีแต่เรื่องดีแล้วก็มีความสุข
ทั้งนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ไอ้ที่ว่าจะมีความสุขหรือความทุกข์
บอกตรงบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราในการกระทำนะ

ทำไม่ดีสิ่งไม่ดีมันก็ตามมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อพวกนี้
เขาทำขึ้นมาเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย